นอกจากส่งกำลังใจแล้วเนี่ยนะคะเรื่องของการส่งสิ่งของ
แล้วก็เปิดรับบริจาคกันอยู่ด้วยนะคะ
ที่ศูนย์รับบริจาคสิ่งของช่วยเหลือ
ในปฏิบัติการช่วย สิบสาม ชีวิตติดถ้ำหลวง
อบตโป่งผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐออนไลน์ก็เข้าไปสำรวจนะคะ
พบว่ามีสิ่งของบริจาคจากพี่น้องประชาชนทั่วประเทศเลย
แล้วก็ยังมีจากภาคเอกชนหน่วยงานต่าง
ส่งมาให้กับเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยอาสาสมัครที่ลงพื้นที่ปฏิบัติงานด้วย
ก็จะมีทั้งเครื่องใช้ต่าง
อาหารแห้งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปขนมปัง
ยารักษาโรคแล้วก็ยังมีพวกข้าวเหนียวหมูทอดข้าวเหนียวไก่ทอด
น้ำดื่มนมถั่วเหลืองเครื่องดื่มชูกำลังด้วย

และอย่างที่ว่าไปนะคะเกี่ยวกับเรื่องของยารักษาโรคก็มีเยอะ
เพราะว่าที่นั่นเป็นพื้นที่อับชื้นเปียกแฉะ
ความจำเป็นในการใช้ยาฆ่าเชื้อรา
ยานวดแก้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อหรือว่าแป้งโรยเท้า
สำหรับเจ้าหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติงานในพื้นที่ที่อับชื้นเปียกแฉะ

เขาบอกว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่หลายนายที่ปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่เปียกชื้นเปียกแฉะเนี่ยนะฮะ
ก็เป็นโรคเท้าเปื่อยแล้วก็ติดเชื้อแล้ว
ดังนั้นสิ่งที่สำคัญคือยาแก้น้ำกัดเท้า
ที่จะต้องมอบให้กับเจ้าหน้าที่และก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยทุกท่าน
ถ้าหากว่าใครอยากจะมาช่วยรับบริจาค
ก็สามารถมาเป็นจิตอาสาได้นะคะคุณผู้ชม

ตามหมายเลขที่ปรากฏนี้ ศูนย์ ห้า สาม หก สี่ หก หก สอง เจ็ด อบต.โป่งผา
จะไปเป็นจิตอาสาก็ได้จะไปบริจาคของก็ได้
จะไปช่วยกันอะไรคนละเล็กคนละน้อยก็ได้เลยนะคะ
แล้วเขาก็บอกว่าคนที่อยู่ใกล้เคียงบริเวณถ้ำหลวง
สามารถนำยาแก้น้ำกัดเท้ามามอบให้ที่กู้ภัยสยามรวมใจ
ขอให้หมายเลขโทรศัพท์ไว้อีกหนึ่งเบอร์นะครับ
อันนี้เป็นเบอร์โทรของจังหวัดเชียงรายนี่แหละครับ
หรือว่าจะผ่านปนกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสองเจ็ด นะครับ
ก็สามารถที่จะร่วมกันส่งยาแก้น้ำกัดเท้าไปให้ได้นะครับ
ที่ต้องแต่งตัวครบเต็มองค์เลยนะรองท้องรองเท้าใช่
แล้วก็อย่างที่บอกค่ะนอกจากช่องทางที่เราบอกมาแล้ว
คือถ้าเกิดใครจำอะไรไม่ได้หลักพุ่งตรงไปที่อบตโป่งผาก่อน
เพราะว่าเขาก็จะมีการรวบรวมของทั้งหมดเนี่ยนะคะ

แล้วก็ที่สำคัญเน้นย้ำนะคะเรื่องของการรับบริจาคเงิน

ถ้าเกิดไปเห็นการแชร์ในโลกออนไลน์ไม่ต้องบริจาคนะ
อาจจะเป็นมิจฉาชีพได้ที่ผ่านมาก็มีจับกลุ่มได้แล้วด้วยเหมือนกันนะคะ